ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่ลบบุรีนะครับ
มีคุณยายวัยหกสิบเก้านะกำลังนั่งล้างจานอยู่ที่หน้า
บ้านนะครับปรากฏว่ามีคนร้าย บุกเข้ามาใช้มีดปาดคอจน
เสียชีวิต นี่ฮะ ตำรวจกำลังติดตามตัวผู้ก่อเหตุอยู่นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านพัก ในพื้นที่หมู่สองตำบลชัยนารายอำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรี
ผู้ตายก็คือนางสมจิตบัวผันโพนอายุหกสิบเก้าปีนะครับ
สภาพศพที่ลำคอมีรอยถูกของมีคมปาดคอเนี่ยจนเกือบขาดนะครับ
จมกองเลือดอยู่ข้างโอ่งน้ำข้างศพมีกระทะมีจานมีชามเครื่องครัวต่าง
เพราะว่าตอนนั้นกำลังเตรียมของจะไปล้างจานแล้วก็ถูกคนร้ายมาปาดคอเสียชีวิต
ท้องที่เกิดเหตุอยู่ในพื้นที่ของสพม่วงค่อมนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบดูหลักฐานต่างในที่เกิดเหตุ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี เราไปตามความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ
ที่บ้านของคุณยายสมจิตผู้ตายยังมีข้าวของเครื่องใช้จานชาม
ที่ผู้ตายกำลังจะล้างยังอยู่ที่จุดเดิมนะครับคราบเลือดยังกระจายอยู่ทั่วบริเวณเลย
นางสุรินทิพย์มาสนอกอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นลูกสาวของผู้ตาย
บอกว่าแม่อยู่ตามลำพังในบ้านหลังนี้มาหลายสิบปีแล้ว
แม่เป็นคนอัธยาศัยดีนะอาจจะปากร้ายแต่ใจดี
เช้าวันเกิดเหตุแม่ไปทำบุญที่วัดซึ่งเป็นวันพระ
แล้วก็ให้อดีตสามีชื่อตาเชียนมารับที่บ้านไปส่งที่วัด
คนที่มาพบศพคนแรกเนี่ยคือตาทองนะ เป็นอดีตน้องเขยของแม่
ซึ่งลูกบอกว่าตาทองเนี่ยมักจะเดินทางเข้าออกบ้านแม่บ่อย
เพราะว่าจะเอาอาหารมาให้หมาของเขา
เนื่องจากหมาของตาทองเนี่ยมาออกลูกที่บ้านของ
ยายสมจิตผู้ตายนะครับ
แม่ก็มักจะว่าไปบ่อยครั้งอะ ค่ะ
เพราะว่าหมาของตาทองชอบไปกัดไก่ที่แม่เลี้ยงเอาไว้
ลูกสาวก็เลยสงสัยว่า
ทำไมตาทองถึงเป็นคนไปบอกตาเชียน

แล้วทำไมถึงไปบอกช้า
ทั้งที่สภาพศพแล้วเนี่ยคือตาทองเนี่ยบอกว่ามาเจอศพแม่ตอนเที่ยง
แต่ไปบอกตาเชียนที่ปกติจะมารับแม่ไปทำบุญที่วัดเนี่ยเป็นอดีตสามีเนี่ย
ตอนนู่นอะบ่ายสาม อืมอ่ามาเจอศพตอนเที่ยงแต่ไปบอกคนให้มาช่วยดูศพตอนบ่ายสาม
คาดการณ์ของลูกสาวคาดว่าแม่เมื่อวานนี้กำลังนั่งเตรียมข้าวของ
เพื่อจะล้างจานอยู่คนร้ายที่คาดว่าต้องเป็นคนรู้จักกัน
ได้เดินเข้ามาแล้วคงจะมีปากเสียงกันนะครับ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอาจจะอารมณ์โมโหหรือว่าตั้งใจมาหรือเปล่าเนี่ย
ก็เลยเดินเข้ามาใช้มีดปาดคอแม่นะฮะขณะที่นั่งอยู่นะครับ
แม่ล้มลงไปนอนกับพื้น ก็เสียชีวิตลักษณะท่าตะแคง

ทั้งที่ตาทองมาเห็นแต่ทำไมตาทองไม่ไปบอกคนในหมู่บ้านเลย
ว่ายายเสียหรือเปล่าทำไมไม่ไปบอกทำไมต้องให้คนอยู่บ้านรู้จักพี่
ทั้งที่พี่ก็ไปขายของ
เมื่อก่อนเขาเคยเป็นอดีตน้องเขยน้องสาวของแม่พี่น่ะ
ได้แต่งงานกับตาคนนี้แล้วตอนนี้น้องสาวของแม่พี่เป็นมะเร็งเสียชีวิตไปแล้ว

มีเรื่องไหมเขาก็จะหงองแห่งกันธรรมดาค่ะ
หมานี่แหละหมาเขาชอบมากินไก่แม่
นั่นแหละแล้วแม่บางทีแกก็คนแก่โบราณพี่บอกเลยว่าดูจากสภาพบ้านนี้
คนแก่แม่พี่อยู่มาตั้งหกสิบกว่าปีแล้วแหละ
แกก็จะพูดตามภาษาคนแก่นะกูมึงมึงอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะผิดหูอาจจะไปพูดอะไรที่ผิดหู
คืออันนี้พี่เดาเองนะพี่ไม่สรุปว่าเป็นน้าทองหรืออะไร

ทำไมเขาเขาเห็นเห็นคนแรก
กว่าจะถึงคนที่ตะเชียนไปบอกเนี่ย
นางสมจิตผู้ตายก็จะมีตาเชียนอดีตสามีมาคอยรับ
เล็กน้อยเพราะว่าผู้ตายเป็นคนชอบพูดเสียง
อาจจะแบบลักษณะเหมือนกับปากวัยชอบต่อว่าชอบด่าอะไรหน่อยนะฮะ
ส่วนตาทองก็เห็นว่ารู้จักกับผู้ตายเป็นอย่างดีเพราะว่าเคยเป็นน้องเขยกัน
ซึ่งตาทองลักษณะจะเหมือนคนสติไม่ค่อยดีก็เลยคาดเดาไม่ได้ ว่าใครจะเป็นผู้ก่อเหตุนะครับ
วันนี้ตำรวจสพม่วงค่อม ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ได้นำตัวตาทองที่พบศพคนแรกไปสอบปากคำที่โรงพัก
เมื่อช่วงเย็นก็มีพิธีรดน้ำศพของคุณยายสมจิตไปแล้ว

ลูกหลานบอกว่าเดี๋ยวจะชาปนกิจศพวันพระรหัสที่จะถึงนี้นะครับ
อืมซึ่งผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าล่าสุดตาทองเนี่ยค่ะรับสารภาพแล้ว
ว่าเป็นคนลงมือฆ่าเอง
แต่ยังไม่ได้บอกสาเหตุว่าลงมือฆ่าเพราะอะไร อืมโอ้โห ครับ